ไปที่โคราชครับตำรวจนะครับตำรวจสพเมืองนครราชศรีมานะฮะ
จับได้แล้วผู้ชายที่ไปไล่เปิดห้องเช่าเขาอะ
เปิดเปิดเปิดแล้วเข้าไปทำอะไรรู้ไหม ทำไมฮะ
ไปจับก้นผู้หญิงบ้างไปกอดเขาบ้าง
นี่ฮะเจ้าตัวสารภาพแล้วนะบอกว่าโอ้พี่มันเป็นรสนิยม
มันเป็นความชอบส่วนตัวโอ้โหพี่ไปคุกคามทางเพศเขานะฮะ
คือจริงเคยถูกจับดำเนินคดีมาแล้วหลายครั้งนะแล้วก็เพิ่งออกจากคุกได้หกเดือนเท่านั้นเอง
เราดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้แอบเดินเข้าไปในห้องเช่าแห่งหนึ่งนะครับ
ในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมาคุยกับใครวะเมื่อกี้
นะในมือเนี่ยเขาบอกว่าดมกาวอยู่ด้วยนะมือซ้ายกำถุงกาวอยู่เห็นไหม
แล้วพยายามเข้าไปเปิดประตูตามห้องพักต่างแล้วก่อเหตุกระทำอนาจารย์
เธอกำลังนอนหลับอยู่คนร้ายมันก็พยายามเข้าไปลวนลามจับก้นเขาบ้าง
แต่เคราะห์ดีนะเธอตื่นขึ้นมาแล้วคนร้ายก็หนีไป
ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับชุดสืบสวนสพเมืองนครราชศรีมานะครับ
ตามจับกลุ่มตัวได้แล้วคือนายเดิมเชียงแสนนามสกุลปล้องสูงเนิน

ถูกจับกลุ่มได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งนะครับ
ในซอยเดชอุดมเจ็ดทับสองเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
ผู้ต้องหารับสารภาพแบบนี้บอกว่าก่อเหตุจริงครับคุณตำรวจคุณนักข่าว
ผมทำมาแล้วหลายครั้งนะก็ผมมีรสนิยมชื่นชอบเด็กผู้หญิง
นะฮะแล้วผมไม่ได้เสพสารเสพติดแต่อย่างใดนะเขาอ้างแบบนั้น
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้คดีแบบนี้มาแล้วกับเด็กผู้หญิง
สารท่านก็จำคุกผมไปผมจะพึ่งโทษ

อยากจะฝากขอโทษครอบครัวของผู้เสียหายด้วยนะ
เคยทำมาเมื่อก่อนแล้วรู้สึกว่ามีความบกพร่องทางความคิดครับ
อ๋อจะบอกเป็นโรคประสาทโรค เคย

ฝากขอโทษผู้เสียหายอะไรไหมครับพี่?

แต่มันเป็นการบกพร่องทางความคิด
ดูสมบัติ สำนวน โอ้โห ดู ฉลาดเนอะ